พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดแพร่กันก่อนค่ะ
แพร่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปบ่อยครั้งนะคะ
เสด็จพระราชดำเนินไปถึง แปด ครั้งด้วยกันค่ะ
และครั้งที่สร้างความปลื้มปิติให้กับประสบกรณิกร
ในพื้นที่จังหวัดแพร่นั่นก็คือเมื่อสี่สิบหกปีก่อน
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปช่วยเหลือประสบกนิกร
ที่ประสบอุทธกภัยนะคะในอำเภอสูงเม่น
พร้อมพระราชทานเครื่องสูบน้ำให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ

ก่อนมีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำแม่มาร
เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน

อ่างเก็บน้ำแม่มาน ตำบลหัวฝาย

รวมถึงเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค

และหล่อเลี้ยงเรือกสวนไล่นากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทร

หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนิน
ไปส่งเยี่ยมราชดรบ้านป่าพึ่ง

หลังจากนั้นอีกสิบปีก็ประมาณปี สองพัน

ความเดือดร้อนประชาชนที่กรณีเกี่ยวกับ

ทำให้ประชาชนได้ตำบลหัวฝาย

และตำบลสูงเม่น ได้ใช้ประกอบ

ได้เข้าเฝ้าถวายรายงาน
พระองค์ก็ได้ตรัสรับสั่งว่า
อย่าให้ประชาชนเดือดร้อนนะช่วยดูแลประชาชนหน่อย
กลับไปเมื่อ สามสิบหก ปีก่อน ต้นเดือนกรกฎาคม
พายุถล่มจังหวัดแพร่หลายวันติดต่อกัน
ทำให้บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายอย่างหนัก
ราษฎรเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าจากอุทกภัยครั้งนั้น
ความทรงทราบถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงได้พระราชทาน
เครื่องสูบน้ำเครื่องนี้ไว้ให้และยังคงใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน
เพื่อสูบน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
แปด กันยายนปีเดียวกัน ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ได้กลายเป็นความทรงจำไม่รู้ลืม

ซึ่งเคยเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในวันนั้น

เปิ้นเปิ้นไม่จะเปิ้นสอนนะน่ะ
สอนว่าหมู่เฮาเนี่ยราษฎรเนี่ย
ให้สามัคคีกันให้หักกันแป้งกัน

ตอนนั้นน้ำมันท่วมเยอะขนาดไหนครับคุณยาย
น้ำท่วมหนัก บ้านเจ้าขึ้นเม็ด

เขาก็ได้กินน้ำกับเต้าตลอด
เปิ้นวินหน้าขึ้นตางวันออก
เป็นมานั่งที่ไหน กลางตรงนะ
นั่งบนกระมาสัมภาษณ์บอกเขาลูกเขาหลานไง

ครั้งแรกในชีวิตนะที่ได้ใกล้ชิดพระองค์
วันนั้นผมได้รับคำสั่ง ให้มารับทำหน้าที่อารักขา
คือ มา รักษาพระองค์
ก็ ทางราชการก็ให้รับผิดชอบ
ในการ เฝ้าหอนะครับหอ พระองค์ท่าน
ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง
ในการที่ได้ ได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้ไปอารักขาท่าน
ท่านก็ เสด็จนะเสด็จเยี่ยมประชาชน
รอบๆจนทั่วนะ เป็น
ทำให้ประชาชนเนี่ย ที่ได้เฝ้ารับเสด็จเนี่ย
ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านนะ

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนจังหวัดแพร่

บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราศดรในพื้นที่
ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้น
เพียงเพื่อทรงมุ่งหวังให้เกิดความผาสุก
ไม่ให้อยู่อย่างยากลำบากเหมือนที่ผ่านมา
โดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านป่าพึ่งแห่งนี้
พระองค์ได้พระราชทานถนนเพื่อความสะดวกสบาย
และอ่างเก็บน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งอย่างยั่งยืน
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ได้เน้นหนัก
ในด้านการจัดการเรื่องน้ำทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
จึงได้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำของจังหวัดขึ้น
เพื่อสืบสานพระราชดำริของพระองค์ท่าน
โดยจังหวัดแพร่จะดำเนินแก้ไขปัญหาน้ำแล้งและน้ำหลาก
ตามแนวพระราชดำริของพระองค์
เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขยิ่งขึ้น
ตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่าน
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย